คุณผู้ชมฮะเรามาติดตามข่าวแรกนี้ก่อนนะครับ
เป็นกรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดน่าน
กรณีของชายชาวต่างชาติฆ่าเมียตัวเองนะครับ

นี่แหละครับท้ายที่สุดสามารถจับกลุ่มนายเจสันสัญชาติอเมริกันได้แล้วนะฮะ

ว่าเป็นคนจ้วงแทงเมียของตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ตำรวจพาไปตรวจพื้นที่ในการซุกซ่อนศพด้วยนะครับ

แล้วก็ท้องสี่เดือนหายออกไปจากบ้านนะครับ
แล้วก็ทีนี้ผู้เป็นแม่ก็ออกตามหา
แล้วก็สงสัยสงสัยในตัวของสามีของลูกสาว
นั่น ก็คือนายเจสันคนนี้สัญชาติอเมริกันนะครับใช่ค่ะ
คือแต่งงานกับลูกสาวของเธอตั้งแต่ปีหกศูนย์
แล้วก็นายเจสันก็มาอยู่บ้านของลูกสาว

แต่งงานอยู่กินด้วยกันแต่ทีนี้ทะเลาะกัน

และวันที่ลูกสาวหายตัวออกจากบ้านนั้นนะครับ
ผู้เป็นแม่ก็มาตามหาลูกสาวที่บ้านหลังนี้

แต่ปรากฏว่านายเจสันขี่รถจักรยานยนต์

ใช่ค่ะทีนี้ที่บ้านเนี่ยก็มีสิ่งที่เป็นพิรุษ

ใช่ฮะทีนี้ครับทางตำรวจเองนะฮะก็ต้องตามตัวนายเจสัน
เพราะว่าถือว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ

นาทีที่ตำรวจชุดจับกลุ่ม
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
และตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงใหม่
นะครับสามารถที่จะเข้าไปควบคุมตัว
นายเจสันแมททิวบาวเซอร์อายุ สามสิบสอง ปีสัญชาติอเมริกัน
หลังจากก่อเหตุฆ่านางสาวพิชชาพรคิดชอบหรือว่าส้มโอ
อายุสามสิบสองปีภรรยาของเขาเองนะครับ
ซึ่งนายเจสันหนีจากจังหวัดน่าน
กบดานอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ตำรวจสืบทราบจนกระทั่งติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
โดยนายเจสันกบดานอยู่กับคนรู้จัก
ซึ่งเป็นชาวต่างชาติด้วยกันที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง

พบรถจักรยานยนต์สีแดงที่ใช้ในการขี่หลบหนี
จากจังหวัดน่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่
นี่การจับกลุ่มได้แล้วนะครับต้องนำตัวมาสอบปากคำครับ
ตำรวจสอบปากคำเครียดอยู่กว่าหนึ่งชั่วโมง
โดยนายเจสันมีสีหน้าที่เศร้าเสียใจ
แล้วก็ร้องไห้ในบางครั้งแล้วก็ให้ข้อมูลผ่านล่าม
โดยสาภาพว่าเขาได้ใช้มีดจ้วงแทงแฟนสาวที่หน้าอกไปสองแผล
จากนั้นนำศพยัดใส่ถุงดำยัดใส่ถัง
ปิดปากถังด้วยเทปกาวแล้วก็นำขึ้นรถกระบะสีส้ม
นำไปทิ้งที่ป่าละเมาะย่านโรงเรียนบ้านศรีเกิด

ก่อนที่จะขับรถกระบะกลับมาเปลี่ยนเป็นรถจักรยานยนต์

จากคำให้การของเขานะฮะเขาบอกเขาทะเลาะกับภรรยาอยู่บ่อยครั้งนะครับ
แล้วก็ทีนี้มีการแต่งงานกันกับภรรยา
ตั้งแต่เจอกันที่ภูเก็ตนะครับปีหกศูนย์
หลังจากนั้นก็ไปแต่งงานกันที่อเมริกานะครับ
แล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ที่จังหวัดน่านแห่งนี้ตั้งแต่ปี หกสิบ แล้วครับ
และทีนี้ทะเลาะกันบ่อยครั้งโดยเฉพาะช่วงหลัง
ภรรยาชอบไล่เขาออกจากบ้านเขาเลยหมดความอดทน
แล้วก็ทนไม่ไหวเพราะไม่มีที่จะไปแล้วนะครับ
ทีนี้หลังจากการรับสาภาพแล้วตำรวจขยายผล
ไปค้นหาถังที่ยัดศพไว้ที่จังหวัดน่าน
จนไปพบครับนี่ฮะคุณ ถังขยะสีเขียว
ถูกปิดด้วยเทปสีน้ำเงินปิดฝาถังเป็นอย่างดีนะครับ
ซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งมีกิ่งไม้ดันฝาถังเอาไว้
ไม่ให้มันเปิดออกนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยถางย่าออก
แล้วก็ฝาถังของถังนี้มันเปิดออกพอดี
เห็นขาของผู้หญิงครับนี่โผล่ออกมานอกถังนะครับ
ก็เป็นศพของนางสาวโอพร้อมกับลูกในท้อง
เพราะนางสาวโอตั้งคันได้สี่เดือนนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นการคลี่คลายคดีนะ
เพราะจับกลุ่มตัวได้แล้วแล้วก็พบศพนะครับ
แต่ว่ากว่าจะพบศพนะคุณนะ

เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันหนักเหมือนกันนะครับ
โดยก่อนหน้านั้นเจ้าหน้าที่ได้ระดมกันค้นหาศพหลายจุด
ตอนแรกไร้วี่แววจนนายสมพรสุขทั่วญาติผู้ใหญ่บ้าน
ได้จุดทูบสิบสองดอกขอให้เจ้าที่เจ้าทางนะฮะเปิดทาง
และทันทีที่ปักทูบลงดินนะครับ
ก็มันมีเสียงมาจากวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่นะ
รายงานมานะครับว่าสามารถจับกลุ่มตัวนายเจสันได้แล้ว
จังหวัดเชียงใหม่จนกระทั่งสอบปากคำ
และนายเจสันรับสาภาพว่าเอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้
หลังจากนั้นก็เลยมีการเจอศพนะครับ
สำหรับนายเจสันนะประวัตินะฮะ
ก็เป็นโปรแกรมเมอร์ของบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่ที่อเมริกานะครับ
ก็ทางตำรวจสอบปากคำแล้วบอกว่าจริงแล้ว
เจสันก็ถือว่ามีหน้าที่การงานที่ดี
มีเงินมีรายได้ตอนอยู่ที่อเมริกานะครับ
แล้วก็ได้เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อปี สองพันห้าร้อย
พบรักกับหญิงสาวชาวน่านนั่นก็คือผู้ตายแล้วครับ
นั่นก็คือนางสาวพิชาพรคิดชอบหรือว่าส้มโอเนี่ยนะครับ
จากนั้นนะครับนายเจสันก็ขายทรัพย์สินที่อเมริกา
เพื่อย้ายมาอยู่กับภรรยานะครับย้ายมาอยู่กับนางสาวส้มโอ
แต่งงานกันที่นู่นก่อนนะคุณนะไปแต่งงานกันที่อเมริกาก่อน
แล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ที่จังหวัดน่านนี่แหละครับ
ผู้ต้องหาอ้างนะครับว่านางสาวส้มโอเนี่ยนะฮะ
ได้หาเรื่องทะเลาะกับเขาอยู่บ่อยครั้ง
และพยายามไล่เขาให้กลับไปประเทศ
ซึ่งตัวเขาเองยอมขายทุกสิ่งทุกอย่าง

เพื่อที่จะมาอยู่กับนางสาวส้มโอที่จังหวัดน่านที่เมืองไทย
เท่ากับตอนนี้เขาบอกเขาไม่เหลืออะไรแล้ว

เขาก็เลยเก็บความโกรธแค้นนี้ไว้

ตลอดการสอบสวนนะฮะนายเจสันผู้ต้องหาร้องไห้เสียใจอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้คดีนี้เนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจตรีมงคลสัมภวผลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางมาตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ซึ่งทางด้านผู้การจังหวัดเนี่ยบอกว่าคดีนี้เป็นคดีที่โหดมาก
คนทำเนี่ยโหดเยี่ยมมากจริงเพราะว่าเขาลงมือฆ่าแล้วก็เปลือยศพอย่างเลือดเย็น
ซึ่งตำรวจเนี่ยรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเอาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเตรียมออกหมายจับ
พร้อมมั่นใจว่าผู้ก่อเหตุจะได้รับโทษสูงสุด
ใช่นะครับแต่ว่าตอนสอบปากคำนะฮะตำรวจก็ถามอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน
ถามนายเจสันบอกว่าทราบหรือไม่ว่านางสาวพิชชาพรหรือว่าภรรยาซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ยท้องสี่เดือน

นายเจสันบอกว่าไม่ทราบว่าภรรยาท้องสี่เดือนนะครับ
ทีนี้ทางญาติของนางสาวส้มโอนะครับหลังจากทราบข่าวว่าสามารถจับกลุ่มตัวนายเจสัน
แล้วก็ทราบข่าวว่าสามารถที่จะพบศพของผู้ตายได้แล้วนะครับก็เดินทางมาดูศพของหลานสาว
ซึ่งทันทีที่เปิดฝาถังเห็นศพนะครับญาติที่เห็นต่างพากันร้องไห้เลยนะครับ
บอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่านายเจสันจะลงมือฆ่าภรรยาของตัวเองและฆ่าหลานสาวของพวกเขาได้อย่างโหดเยี่ยมขนาดนี้
จึงอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับแล้วก็นี่คือผู้เป็นแม่นะคุณ
ผู้เป็นแม่ร้อนอกร้อนใจมากในการที่ลูกสาวหายไป
จนกระทั่งมาพบลูกสาวเป็นศพถูกฆ่าโหดเยี่ยมนะครับ
จะ เอาโทษให้ถึงที่สุดเลยค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะทำถ้ากล้าทำขนาดนี้ ใช่ค่ะ เพราะเวลาเขามาญาติพี่น้องก็ดีต่อเขาทุกคนค่ะ มีอะไรอยากบอกหลานสาวไหมครับสมมติถ้าเกิดว่าเขา บอกว่า

อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วทีนี้เนี่ย

คือมีประวัติที่ต่างประเทศด้วยนะคะ

มีการประกาศเป็นการแจ้งข่าวดำเนินคดีกับนายเจสันแล้วก็พวก
เหตุการณ์นี้คือปลายปีหกสามค่ะสามสิบธันวาหกสาม
ตำรวจสกัดจับรถคันหนึ่งละเมิดกฎจราจร

คนขับเนี่ยคือนายเจสันคนนี้นี่แหละค่ะ

แล้วเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะเจอปืนอยู่ในรถเจ็ดสิบสองกระบอกค่ะคุณผู้ชม
รวมถึงมีการขยายผลไปตรวจสอบโกดังที่หนึ่ง
ก็ไปเจออาวุธปืนเพิ่มอีกเจ็ดกระบอก
ทั้งปืนรายเฟิลปืนสั้นปืนพก
โอ้โหรวมกันแล้วนี่คือเจ็ดสิบเก้ากระบอกนะคะ
ก็ถูกจับดำเนินคดีข้อหาครอบครองอาวุธปืนผิดกฎหมาย
แล้วก็มีข้อหาครอบครองอาวุธร้ายแรง
รวมถึงยังถูกดำเนินคดีในข้อหาละเมิดคำสั่งคุ้มครองอีก เจ็ดสิบสี่ ครั้ง
อันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็นคดีเก่านะ

แล้วก็ยังมีคดีทำร้ายร่างกายภรรยา
แต่ว่าเป็นการทำร้ายร่างกายภรรยาชาวอเมริกันนะครับ
ขณะที่ตำรวจไทยตรวจสอบพบอีกนะครับ
นายเจสันก็เคยมีคดีทำร้ายร่างกายและพยายามฆ่า
โดยได้รับการตัดสินปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็ทำทันบนอยู่
ก่อนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยแล้วก็ผ่านขั้นตอนต่าง
อย่างถูกต้องตามกฎหมายก็อย่างที่บอกนะฮะว่า
คดีทำร้ายร่างกายและพยายามฆ่าเนี่ย
คือคดีที่เขาเคยทำร้ายร่างกายภรรยาชาวอเมริกันนะครับ
เอาละครับหลังจากจับกลุ่มได้แล้วนะครับ
ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวจากพื้นที่ที่จับกลุ่ม

มายังจังหวัดน่านพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
ล่าสุดที่สพเมืองน่านตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้าที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสพเมืองน่านได้นำตัวนายเจสันผู้ก่อเหตุ
มาถึงที่สพเมืองน่านแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงตีสี่นะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ชุดจับกลุ่มของเชียงใหม่และจังหวัดน่าน
ได้ร่วมติดตามจับกลุ่มได้ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ตลอดการควบคุมตัวนายเจสันมาที่ห้องขังที่จังหวัดน่านนะครับ
ทันทีที่ลงจากรถตู้นายเจสันก็มีสีหน้าเคร่งเครียด
เมื่อมาถึงห้องควบคุมนะครับนายเจสันก็เข้าห้องไปอย่างไม่รีบร้อนอะไร
แล้วก็นี่แหละครับก็เราก็ได้เห็นว่าการควบคุมตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
จากการสอบถามสิบเวรหน้าห้องควบคุมนะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อคืนนี้นายเจสันนั้นนอนหลับสนิทตามปกติ
ซึ่งภายในห้องขังเนี่ยอาจจะมีแสงไฟส่องหน้านะครับ
แล้วก็นายเจสันก็ถอดหน้ากากอนามัยแล้วก็เอามือมาปิดตา
รวมถึงเอาหน้ากากอนามัยนะมาปิดตาแทนนะครับ
โดยช่วงเช้าเมื่อนายเจสันตื่นขึ้นมานะครับก็ได้ร้องขอยาแก้เครียด
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้นำเข้ากล่องมาให้
ภายในห้องขังก็มีผู้ต้องหาคนไทยอีกสองคน
ก็ได้มีการแบ่งปันนมกล่องให้กับนายเจสันกินแก้หิวด้วยนะครับ
ซึ่งนายเจสันก็กินจนหมดกล่องแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เตรียมยาแก้เครียดอะไรมาให้
แต่ว่าก็ต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด
เพราะว่าเห็นท่าทีของนายเจสันแล้วเขาเครียดจริง

ต่อมาเมื่อเวลาเก้าโมงเช้านะครับพลตำรวจตรีมงคล
สัมภวผลผู้การตำรวจภูทรจังหวัดน่าน
ได้เดินทางมาสอบปากคำนายเจสันอีกครั้ง

เพื่อให้การสอบปากคำเป็นไปอย่างละเอียดที่สุด

คดีนี้ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นกับชาวไทย
ซึ่งเกิดจากฝีมือของชาวต่างชาติ
แล้วก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมมากนะครับ
ฟังเสียงของทางผู้การจังหวัดแล้วกันนะฮะ
มูลเหตุชักจูงใจครับและวิธีการในการฆ่าในครั้งนี้ว่า
เพราะอะไรถึงมีการ กระทำการโดย ลักษณะที่มีความเฮี่ยมโหดขนาดนี้
แล้วตัวเขาจะทราบหรือไม่ว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยกำลังตั้งท้องอยู่สองเดือน ประเด็นนี้
แล้วก็สิ่งที่ผู้บังคับการต้องการฟังจากผู้ต้องหามากที่สุดนะฮะ
ก็คือมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุนะครับแล้วก็พฤติการที่แน่ชัดถึงลักษณะของการลงมือ
แล้วก็ทางตำรวจบอกว่าขอเวลาในการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนจะมีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสิทธิของผู้ต้องหา
แล้วก็ทางสารทูตสหรัฐอเมริกาว่าจะดำเนินการอย่างไรในการรับโทษนะครับ
แต่ที่แน่การก่อเหตุของนายเจสันก็จะต้องขึ้นสารไทยเพื่อดำเนินคดีในไทยแล้วครับ
ก่อนจะส่งตัวไปดำเนินคดีต่อยังต่างประเทศนะครับ
อย่างที่บอกไปนะฮะว่าตำรวจเบื้องต้นแจ้งข้อหากับนายเจสันสองข้อหานะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพ
แล้วก็ส่งสารฝากขังต่อไปนะครับ
ก็ถือว่าคลี่คลายในส่วนของคดีโหดได้หนึ่งคดีแล้วนะฮะ